ไปดูตำรวจกับเด็กเขามีความสุขก็เต้นกันใหญ่เลย

เขามีความสุขสนุกสนาน
หลังจากที่เขาพาเด็กเยาวชนนะฮะ
มาอบรมในโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติด

เราเคยได้ยินบ่อยตำรวจเขาจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยนะครับ
ดังนั้นความสนุกสนานหลังจากเด็กเขาจบหลักสูตรนี้แล้ว
และตำรวจมอบความบันเทิงกับเด็กอย่างไร

โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้าย

ร้องไห้เพราะว่าดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นเพลงนี้แหละ

โดยพันธบรวจเอกที่บรานสะน้อยรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
ประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่จบหลักสูตรโครงการศึกษา
เพื่อต่อต้านยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือว่าแด่ประเทศไทยนะครับ

โดยมีคุณครูมีนักเรียนชั้นป หก จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสมุทรสาคร
เข้าร่วมโครงการนี้เยอะขนาดนี้รู้ไหมคุณ
คนเนี่ยโอ้โหผ่านการอบรมแล้วก็เข้ารับมอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับ

ที่ฝึกให้เด็กได้รู้เรื่องของพิษภัยจากยาเสพติด
โดยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบันนะครับ
เด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มเสี่ยงนะต่อการซื้อ
และขายยาเสพติดมากที่สุดแล้วก็เป็นกลุ่มผู้เสพรายใหม่นะครับ
ล่อลวงหลอกลวงได้ง่ายชักจูงได้ง่ายนะครับ
ประกอบกับความอยากรู้อยากลองคึกขนอง

ปลูกฝังในกลุ่มเยาวชนนี่แหละดีที่สุดนะครับ
เพราะว่าเป็นวัยอย่างที่บอกไปอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากลอง

คุณตำรวจ

แต่เด็กก็สนุกนะเห็นไหมล่ะเด็กเขาก็โยกเยกโยกเยกนะฮะ
โยกย้ายฉึกอะไรของคุณตำรวจเขาสนุกสนานเลยนะครับ
ก็ได้ทั้งความบันเทิงความสนุกและความรู้ความเข้าใจ
แล้วก็ที่สำคัญความรักความสามัคคี
ที่จะเป็นผู้นำแล้วก็ไปเตือนเพื่อนกันเห็นไหม

ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้นำทั้ง สี่ร้อย กว่าคน ค่ะ
ก็ไปบอกต่อชุมชนไปบอกต่อครอบครัวได้นะครับ
เรื่องของพิษภัยยาเสพติดไปบอกต่อเพื่อนโรงเรียนอื่นได้อีก

และจะไปบอกอีกกี่คนขยายวงกว้างออกไปได้หลายพันคน
ก็กลายเป็นเด็กทั่วประเทศที่ไม่คิดไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ยุ่ง

เป็นหน้าที่ที่ดีของตำรวจนะ